ตาทั้งในสภานอกสภา
มวลชนตอนนี้เขาบอกว่ามีการนัดรวมตัวกันแล้วตั้งแต่ได้รู้ถึง

กรณีคุณพิทาถือหุ้นไอทีวีหรือว่าหุ้นสื่อ

แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในการไม่เห็นด้วยกับมตินี้ของกรกต.
ไปดูที่แรกกันก่อนนะคะที่สุรินทร์ค่ะ
ที่จังหวัดสุรินทร์สี่โมงเย็นสารากลางหลังเก่า

เครือข่ายประชาชนสุรินทร์ผู้รักประชาธิปไตย
เคารพผลเลือกตั้งฟังเสียงประชาชน
แล้วก็ร่วมกันอ่านแถลงการของเครือข่ายประชาชน
เรื่องปลุกจิตสำนึกสมาชิกรัฐสภาให้ลงมติตามเสียงของประชาชน
และมีการนำพวงหลีดไว้อะไรแด่สารรัฐธรรมนูล
และไว้อะไรแด่กรกตมาวางด้วยนะคะ
วางเสร็จพอทำกิจกรรมอะไรเสร็จปุ๊บเผาเลยค่ะ
เผาที่หน้ากรกตสุรินแบบนี้นะคะ
นางสาวพักวิไลสหุนารุหรือว่าคุณไก่
เครือข่ายประชาชนสุรินทร์ผู้รักประชาธิปไตยบอกว่า

ปลุกจิตสำนึกสมาชิกรัฐสภาให้ลงมติตามฉันธามติประชาชน

เข้าร่วมกิจกรรมลุ้นนายกถกการเมืองเก้าโมงครึ่งพรุ่งนี้
ศูนย์ประสานงานพรรคก้าวไกลสุรินทร์เขตหนึ่งด้วยนะคะ
อีกที่หนึ่งที่มีการนัดกันคือที่ขอนแก่นค่ะ

และอาหารคอมเพล็กซ์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
กลุ่มดาวดินแล้วก็นักร้องศิลปินชื่อดัง

แล้วก็ร้องเพลงให้กลุ่มผู้ชุมนุมฟัง
เป็นการผ่อนคลายบรรยากาศก็สนุกสนานทีเดียวค่ะ
และแก่นำก็ผลัดเปลี่ยนขึ้นมากล่าวปราศัยต่อเนื่องนะคะ
นำโดยนายวุฒิรักษ์แพนตาแก้วอดีตผู้สมัครสอสอพักเก้าไกล
มาร่วมกิจกรรมแล้วก็ขึ้นปลาใสด้วย
แสดงออกถึงจุดยืนเรียกร้องให้โหวตนายพิธาเป็นนายก
แล้วก็มีการร่วมกันเปิดแฟลชจากโทรศัพท์มือถือแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วย
ใส่ร้ายป้ายสีผู้ใดดอกจุดยืนก็หมายความว่าเราต้องการประชาธิปไตยต้องการคำว่าคุณธรรมที่ถูกต้องอ่าแล้ว ส่วนกาญจนบุรีค่ะ
แอนพร้อมด้วยกลุ่มมวลชนนะคะ
ก็ได้มีการนัดชุมนุมกันที่ศาลหลักเมืองกาญจนบุรี

แล้วก็มีอดีตผู้สมัครสอสอก้าวไกลมาด้วย
แอนเขียนกระดาษเป็นข้อความนะคะ
ฝากถึงกรกตบอกว่าประเทศไทยเป็นของประชาชน
อย่าให้การตัดสินใจอันเห็นแก่ตัวของพวกคุณ
ทำให้ชาติล่มสลายในนามประชาชนคนหนึ่ง
ดิฉันขอให้หยุดการกระทำอันไร้เหตุผลในครั้งนี้
เพื่อให้ประชาชนคนไทยได้ลืมตาอ้าปากได้จริงเสียที

นายอาคมโตชาติเจ้าของร้านยิ่งเจริญการยาง
ที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีก็โพสต์ข้อความถึงสวค่ะ
บอกสวท่านไหนโหวตให้พิทาเป็นนายก
ผ่านมาราชบุรีรถยางรั่วยางแตกฟรีหมด
ค่าแรงก็ฟรีค่านอกสถานที่ก็ฟรี
ปะยางตลอดชีพจากร้านยิ่งเจริญการยาง
โอ้เอาสิ ลดแลกแจกแถมเลย
เราสอบถามเจ้าของร้านบอกเอ๊ะมีกระแสข่าวว่าสวบางท่านจะไม่โหวตให้นะ
เขาบอกใครอะท่านไหนอะถ้าใครยอมโหวตให้ผมปะยางให้ตลอดชีพเลย

เดี๋ยวไปดูบรรยากาศของการชุมนุมที่กรุงเทพกันหน่อยนะฮะ
เพราะว่าเขานัดหมายกัน ที่ พรุ่งนี้
หอศิลป์สกายวอล์กนะฮะ หน้าหอศิลป์กรุงเทพนะครับ ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาที่นัดหมายกัน ใช่ค่ะ ก็จุดประจำเนาะ ค่ะ
แกนนำกลุ่มที่ออกมาแสดงจุดยืนหลังกกตยื่นเรื่องคดีหุ้นไอทีวีของนายพิธา
ให้กับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยนะครับออกมารวมตัวกันนะครับมีนายอานนท์นำพานะครับ
แล้วก็มีมายพัสลาวลีด้วยนะฮะ มีหยกด้วยนะ น้องหยกวัยสิบห้านะครับ
ทั้งหมดก็ ผลัดเปลี่ยนกันขึ้นเวทีปราศัยให้กับมวลชนฟังนะครับ ที่สกายวอล์กกรุงเทพนะครับ
หน้าหอศิลป์นะฮะ ประเด็นหลักก็คือการโจมตีกกตที่ยื่นเรื่องหุ้นสื่อหุ้นไอทีวีของคุณพิธา
ไปยังสารรัฐธรรมนุนวินิจฉัยนะครับแล้วก็กดดันให้สวเนี่ยต้องลงมติโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
ในวันพรุ่งนี้ พร้อมกับเชิญชวนให้กลุ่มผู้ที่มาร่วมชุมนุมในวันนี้
ไปเฝ้าติดตามการโหวตเลือกนายกวันพรุ่งนี้ที่รัฐสภาเกียรติกาย
บรรยากาศในการชุมนุมก็มีการนั่งชุมนุมที่พื้นที่สกายวอล์กปทุมวันนะฮะ
บางส่วนก็ถือแผ่นป้ายข้อความต่างๆส่งสารไปถึงกรกตแล้วก็สวนะฮะ
ไฮไลท์ในการชุมนุมครั้งนี้ก็คือช่วงสองทุ่มนะครับ
นี่ฮะนายอานนท์นำพาแกนนำคนสำคัญได้ขึ้นปราศัย
จากนั้นสองทุ่มครึ่งก็ยุติการชุมนุมกันไป
โดยนัดหมายกันไปรวมตัวอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่รัฐสภาวันพรุ่งนี้นะครับ
ตลอดการชุมนุมระยะเวลาสองชั่วโมงครึ่งก็มีตำรวจมาคอยดูแลความเรียบร้อยต่างๆนะครับ
การชุมนุมในภาพรวมก็สงบเรียบร้อยดี